ก็คือมีรถพยาบาลเขาส่งจากเกาะลันตา
ส่งผู้ป่วยจากเกาะลันตามาที่ฝั่งกระบี่
แต่ทีนี้ในช่วงที่ข้ามเกาะเนี่ย

พยายามหนีตายออกมา
แต่ว่าสุดท้ายก็คนที่อยู่บนฝั่งโยนห่วงยางลงไปช่วยได้สำเร็จนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดึกมากเลยตีสองของ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะว่ารถรับส่งผู้ป่วย
ของคลินิกเอกชนบนเกาะลันตา
ไหลตกจากแพร่ขนานยนต์ขณะที่ข้ามฟาก
จากตำบลเกาะกลางไปที่เกาะลันตา
หลังจากกลับมาจากส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลกระบี่นะคะ

สอบถามรอปภประจำท่าเทียบเรือเล่าว่า
ขณะที่รถพยาบาลมาถึงท่าเทียบเรือแพขนานยนต์ข้ามฟากเนี่ย
คือตอนนั้นช่วงนั้นปิดทำการไปแล้วเขาก็เลยเหมาจ้าง

แต่เมื่อแพร่ถอยออกจากท่าไปได้ประมาณยี่สิบเมตรนะคะ
รถตู้ซึ่งเป็นรถพยาบาลเนี่ยไหลตกทะเลไปเลย

พยายามวิ่งเข้าไปในรถแล้วก็ดึงเบรกมือ
พยายามเอาตัวเข้าไปดึงเบรกมือไม่ให้รถมันไหล มันไม่ อืม

แต่ช่วงนั้นมีผู้ช่วยพยาบาลนอนหลับอยู่ในรถด้วย

ฟังเสียงคนที่อยู่เหตุการณ์เขาเล่าหน่อยค่ะ เราเรานั่งดูนะเรานึกว่ามีคนนะ
รถตู้นั้นมันเล่นมันมันมันออกได้อะมันเคลื่อนไหวได้ทำไมวะ อืม
รุปพอทำถามจริงๆ อ่า
เฟอร์ไม่อยู่ โชเฟอร์
ลงไป ให้เงิน
พอพอรถตู้ตกตกที่แคแล้วใช่ไหมตรงนั้น แล้วก็ทีนี้มันก็ลอยนะแพอันนั้นรถตู้มันลอย พอลอยน้องเขาก็โผล่ออกมาที่กระจก
วีดไปวีดมาเราก็พูดอย่างไง

ในช่วงที่รถตู้ตกลงไป
ในน้ำนะคะอย่างที่บอกไปทั้งสองคนเนี่ย
ก็คือทั้งคนขับแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลซึ่งนอนหลับอยู่

หลังจากนั้นรถพยาบาลจมลงไปที่ก้นทะเลเลย
ตอนนี้ตำรวจเตรียมประสานนักดำน้ำกู้ภัยลงไป
ค้นหาซากรถอีกครั้งหนึ่งจุดนั้นเป็นร่องน้ำลึก
ลึก สิบห้าถึงสิบหก เมตร
และกระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวด้วยนะคะ
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ก็จะมีการสอบสวนคนขับต่อไปว่ารถมันไหลตกแพขนานยนต์ได้อย่างไรค่ะ